ดูกรณีที่เจ้าหนี้ไปทวงหนี้กันหน่อย
แต่ปรากฏว่าเจ้าหนี้ถูกลูกหนี้ทำร้ายกระทืบค่ะ
ได้รับบาดเจ็บเลือดกบปากเลยนะคะ
โดยเรื่องนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยธรรมรสมีมณีรัตน์

บอกว่ามีคนถูกทำร้ายคือเธอคนนี้แหละ
แล้วตอนนั้นเธอจะไปโรงพยาบาลแต่ไปไม่ไหวไง

พอไปถึงจุดที่บริเวณจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีไปตรวจสอบ
เจอกับเธอคนนี้คือนางสาวสุลิสาจันตะเคียนอายุ สี่สิบสาม ปี
อาการบาดเจ็บปากแตกเลือดไม่หยุดเลยนะคะ

ก่อนที่จะนำตัวไปส่งโรงพยาบาลชนบุรี
นี่แหละจุดที่เกิดเหตุบริเวณวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหน้าปากซอยนี่แหละค่ะ
พอสอบถามผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเช่าห้องอยู่ในซอยแมรี่ที่ตำบลบ้านสวน
เมื่อเช้าหวานไปทวงเงินกับเพื่อนข้างห้อง

เพราะว่าเธอจะเอาเงินไปให้ลูก

แต่ถูกด่าทอจนมีการโต้ตอบกันไปมาถูกผลักจนล้ม
ถูกกระทืบที่ปากเลือดไหลไม่หยุดเลยนะคะ
ห้องเนาะห้องติดกันเนาะเจ๊บอกว่า ให้ออกมา ออกมาเคลียร์ออกมาคุย ออกมาพูดกัน ออกมาเคลียร์แล้วมันก็ด่าเจ๊
ก็ด่ามัน แล้วมันก็ออกมา
ก็ตี ครับ เจ๊ทวงตังค์เขา ทวงตังค์เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย เขาใช้
ทำอะไรครับ เขาตีนกระทืบเขาผลักเจ๊ล้มแล้วเขาตีนกระทืบเจ๊
โอ้โหนี่ดูสิเจ๊บอกว่าพอเจ๊โดนผลักล้ม
โดนกระทืบเสร็จแล้วก็พยายามจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลนะ
แต่ไม่ไหวก็เลยขอให้วินรถประสานความช่วยเหลือจากกู้ภัย
วินรถคนนี้ล่ะค่ะนายดาวรุ่งเจริญเท้าช่วยประสานหน่อย
แล้วต่อมาเนี่ยผู้ได้รับบาดเจ็บก็ได้แจ้งกับตำรวจแล้วนะ
ให้เร่งล่าตัวเพื่อนที่อยู่ข้างห้องดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ